สนับสนุนโดยใหม่สแนคแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
สนับสนุนโดยใหม่สแนคแจ๊กรสกุ้มครัวพริกเกลือ

น้องชมพู่เนี่ยพูดออกมาว่าสงสัยญาติกันเองก็คือลุงพลนะคะมันเลยทำให้คดีมันคืบไปในลักษณะของการสืบสวนสอบสวนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยความของคดีไม่ได้ออกมาเยอะขนาดนี้นะคะมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนักข่าวก็ไปตามแกะไปตามซอกซอนเท่าที่จะทำได้ในพื้นที่แต่ว่าก็จะไปให้น้ำหนักในเรื่องอื่นๆแทนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคดีโดยตรง

คนในหมู่บ้านไหนพื้นที่ไหนมาเนี่ยอย่าตกอกตกใจขอให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะว่าจะปิดเป็นความลับให้แล้วก็จำเป็นที่ต้องเรียกมาเพื่อให้ข้อมูลโดยที่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ถูกเรียกมาเป็นคนที่ต้องสงสัยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ ถ้าจะมองอย่างคนนอกก็คือแปลว่า ความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นเยอะจนทำงานลำบากแล้วนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เราก็คงจะไม่ได้ข้อสรุปแน่ๆซึ่งจริงๆแล้วคดีแต่ละคดีไม่ควรจะสรุป
คนที่ทำงานอย่างเป็นทางการคือตำรวจแต่วันนี้ที่เราพอจะบอกได้คือว่าเมื่อมันแคบลงแล้วเนี่ยในบทเรียนของคดีในลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยมันสามารถบอกได้ไหมว่าไอ้ความแคบที่มันเหลือกันแค่ญาติสองสามคนที่เขาสงสัยกันไปกันมาเนี่ย มันใช่หรือเปล่า มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าและอย่าลืมนะคะว่าต้นทุนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้นี่บางทีถ้าปล่อยให้แบบมันขยายดราม่าไปเรื่อยๆนี่มัน เอาคืนไม่ได้แล้วนะคะต่อให้จับผู้ร้ายได้ก็ตามวันนี้สองท่านจะคุยกันกับเรานะคะ

เอ่อเวลามีคดีลักษณะอย่างนี้ทั้งสองท่านจะมักจะมาพร้อมกัน

เอ่อ เรียนคุยกับทางรองวิชัยผู้การแต้มนะคะที่เรารู้จักกัน
ก็มักจะพูดประเด็นนี้ว่าตำรวจอาจจะรู้แล้ว
ตำรวจอาจจะสงสัยที่สุดเหลืออยู่คนหนึ่งแล้ว
แต่เป็นไปได้ที่สุดท้ายอาจจะปิดคดีไม่ได้เลย

คือก็ถูกครับอย่างที่ท่านรองแต้มพูดนะครับ
ก็คือว่า แม้ว่าเราจะสงสัยเชื่อได้ว่านะครับ
แต่คำว่าเชื่อได้ว่าเนี่ยมันไม่อาจเป็นเหตุให้ให้เอาผิดผู้ผู้นั้นได้นะครับ
คือเขาก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยไปจนกว่า
สารจะพิสูจน์ว่าเขามีความผิดจริงนะครับ
หลักฐานที่เราจะต้องมีจริงก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ที่ว่าจะชี้ชัดได้ว่าเขาคือผู้กระทำความผิดจริงนะครับ

อย่าลืมนะครับว่าศาลเราไม่ได้มีชั้นเดียวเนาะตัดสินทีเดียวจบ
เรายังมีชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกานะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคดีหลายเคสที่เคยเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้
แล้วเคยฟ้องว่าผู้ทำความผิดมีความผิดไปที่ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์
เราไปยกที่ชั้นดีกาก็มีนะครับเพราะว่าหลักฐานจริงแล้วที่ที่ตำรวจมีเนี่ย
มันมันอาจจะไม่คมพอไม่ชัดพอที่ศาลจะรับฟังครับ
อาจารย์คือมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ยากแค่ขั้นแรกในการขอหมายจับด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
คือสมมุตินะคะปิดปิดให้มันจบไปในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
สมมุตินะว่ามีขนาดที่ว่าขอหมายจับได้แล้วส่งสำนวนไปเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ผ่านอายการหรือเปล่า สมมุติขึ้นศาลอะผ่านอัยการสมมติขึ้นศาล ใช่ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าจะจบในศาลนะคะเพราะคือโอ้โหเวลาสู้เอาอย่างนี้นะคะ
เรียน ตามข่าวมาสองเดือนนะคะอย่างเราเราตามข่าวมาสองเดือน
คือความสองเดือนของคดีนี้แปลว่าจะยากทุกชั้นในการสู้แน่นอน

นี่คือสาเหตุว่าทำไมตำรวจถึงไม่ปิดสักที

อันนี้คือสัญญาณชัดเจนไหมอาจารย์ว่าคือยากยากมากที่จะปิดคดีได้
คือมันยากมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับคือปัญหาปัญหาใหญ่ของเราเนี่ย
ก็คือ ตอนการที่เราเข้าที่เกิดเหตุครั้งแรกนะครับ
เราอาจจะปิดกั้นที่เกิดเหตุได้ไม่ดีพอเก็บหลักฐานได้ไม่ละเอียดพออะไร

ครับพอพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเวลามันผ่านล่วงเลยเนี่ยครับ
นอกจากที่ การที่ที่เกิดเหตุถูกทำลายโดยโดยมนุษย์แล้วนะฮะ
ก็ยังถูกทำลายโดยธรรมชาติฝนตกชะล้างอะไรอย่างนี้นะครับ
รวมถึงการส่งตรวจ ศพไปชนะสูตรอย่างนี้นะครับ
บางทีก็อาจจะช้าเกินไปหรืออาจจะถูกอะไรอะถูก ถูก เจือจางนะ เจือจางบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยทำให้ไอ้ปัญหาที่ยากตรงนี้พอมันยากมาพอมันทิ้งเวลาล่วงเลยนะครับ
การชันสูตรเนี่ยก็อาจจะเจออะไรที่ไม่สามารถมัดตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างเป็นต้นนะครับ อาจารย์
อาจารย์วิทยาศักดิ์ค่ะคือณวันนี้ที่เราคุยกันวันที่หกสิบของคดีนี้เนี่ยนะคะ
คือจริงการเก็บหลักฐานยังไม่รวมถึงบุคคลนะคะ
คือการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุหรือจุดใดก็แล้วแต่ที่คาดว่าจะเกี่ยวเนื่องกันเนี่ย
จะเก็บตอนนี้ไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้วอีกแล้วถูกไหมคะ

มันมีระยะเวลาไหมคะอาจารย์ว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะเก็บหลักฐานคดีในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาจะเก็บกันไม่ให้เกินภายในกี่ชั่วโมงหรือไม่ให้เกินภายในกี่วันคะ
คือจริงมันมันต้องทันทีอะครับเพราะฉะนั้นโดยโดยหลักการก็คือเมื่อเกิดเหตุนะครับ
แล้วเราทราบสถานที่เกิดเหตุก็ต้องเข้าในสถานที่เกิดเหตุแล้วก็เก็บหลักฐานโดยทันที
เพราะฉะนั้นคำว่าเลยจากกี่วันแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ใช้เราใช้คำว่าทันที
แต่แน่นอนในบางครั้งบางคราวเข้าไปแล้วนะครับเก็บในครั้งแรกไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
ก็ต้องย้อนกลับมาเก็บ นะครับนั้นการย้อนกลับมาเก็บเนี่ยจึงต้องมีการกันสถานที่เกิดเหตุ
เพื่อให้มีโอกาสกลับเข้ามาเก็บใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับนั้นก็พยายามจะทำให้สถานที่เกิดเหตุเนี่ยปลอดจากการเข้ามารบกวนมากที่สุด ค่ะ
เพื่อที่จะเก็บได้ตลอดเวลานะครับเพราะมันสามารถที่จะเก็บได้ต่อเนื่องแหละครับ
ในสถานที่เกิดเหตุที่ไม่ถูกรบกวนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบอกระยะเวลาชัดเจนเนี่ยยังไม่มีชัดเจนครับผมค่ะ
คือถ้าสมมุติเราคุยกันนะวันที่ผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วเนี่ยแปลว่าตอนนี้ถ้าจะมีการหาหลักฐานพยานต่อเนี่ย
ไม่ใช่จากที่เกิดเหตุแล้วคือต้องเป็นอย่างอื่นแล้วที่เกี่ยวเนื่องจากชั้นแรกชั้นสองไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่าถูกครับก็คงตอนนี้ต้องเป็นพยานที่เกี่ยวเกี่ยวข้องดีกว่านะครับตอนนี้วัตถุพยานอาจจะค่อนข้างลำบากแล้วนะ
จะต้องเป็นพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆนะครับอย่างกรณีที่เราเห็นตอนนี้อาจจะเริ่มเรียกตัวคนที่เคยเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ
คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องแทนเพราะว่าณ ตอนนั้นเนี่ย ได้เก็บนะครับในส่วนของวัตถุพยานในที่เกิดเหตุไปแล้ว

อาจารย์วันนี้เนี่ยนะคะเอกสารที่ทางตำรวจมุกดาหารออกมาเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งถ้าเราเทียบกับจำนวนที่มีกับจำนวนที่ตรวจเนี่ยมันจะยังมีบางส่วนที่ยังตรวจไม่เสร็จหรืออยู่ระหว่างการตรวจ
คำถามคืออันนี้เรียนไม่ทราบวิธีการทำงานจริงจะสองเดือนแล้ว ยังไม่เสร็จได้อีกหรอคะ
อันนี้เราถามแบบร้อนใจสุดเลยนะมันจะไม่เสร็จทั้งหมดได้ยังไงอาจารย์สองเดือนแล้ว
คือจริงต้องต้องเรียนอย่างนี้ผมอ่านเหมือนกันอ่านตามข่าวอย่างสมมติกรณีที่บอกว่า มีการตรวจหนึ่งร้อยสิบรายการแล้วก็ตอนนี้ตรวจไปได้หกสิบรายการมีการตรวจอะไรกันเป็นการที่ไม่ได้ลงรายละเอียดให้เราทราบนะครับ
บางรายการเนี่ยอาจจะเพิ่งได้หลักฐานมาไม่นานนี้อาจ จะเป็นจากตัวบุคคลที่เพิ่งเก็บมาหรืออะไรเก็บมานะครับแล้วมันยังยังอยู่ในกล่องของหลักฐานอยู่ แต่ว่าก็ทยอยตรวจไปนะครับอ๋อ อืม
มันอาจจะมาต่อเนื่องไม่ได้เก็บครั้งแรกเลยได้ร้อยสิบ แล้วก็ แล้วก็ อ่ามันทยอยมาไม่ได้ ร้อยสิบครั้งแรกแล้วก็โอ้ผ่านมาสองเดือนแล้วทำไมยังตรวจได้แค่หกสิบมันทยอยมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ยมันจึงมีความยากง่ายในแต่ละแต่ละกรณีด้วยนะครับแล้วก็แต่ละอย่างมันไม่ได้มาพร้อมกัน อ่า ทยอยมา ค่ะ
อาจารย์ดิฉันถามแบบคนร้อนใจแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงคดีมันสองสองสองเดือนแล้ว ดิฉันถามแบบร้อนใจคือคำถามคือ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการตรวจลักษณะการเก็บแบบใดก็แล้วแต่แต่ว่าตรวจไปเกินครึ่งทางคำถามคือถ้าจากทั้งหมดที่มีนะคะแล้วเกินครึ่งทางไปแล้วที่ตรวจได้เนี่ยนะคะแล้วยังชี้คดีไม่ได้เลยเนี่ยมันครับ

พื่อที่จะประกาศออกมา เพราะมันต้องให้ชัดเจนแบบนั้น มันจะเป็นลักษณะ ต่างคนต่างบอกไม่ได้ละเดี๋ยวมันจะเป็นทิศทางที่เกิดมีข้อคำพูดบางอย่างที่แตกต่างกันก็จะเป็นประเด็นขึ้นมาทางสื่อว่าเอ๊ะทำไมบอกไม่เหมือนกันมันมีอะไรต่างกันหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้มันจึงกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องรวมศูนย์แล้วก็คุยกันเป็นลักษณะข้อมูลที่สรุปร่วมกันแล้วออกมาในทิศทางเดียวกัน
ถ้าเราดูจากพยานหลักฐานที่ตำรวจแถลงออกมาวันนี้นะคะเราจะรู้สึกว่าจริงๆถ้าถามว่ามีความคืบหน้าไหมมี แต่ทำไมยังปิดไม่ได้อันนี้เนี่ยไม่กล้าพูดแทนนะคะแต่ว่าถ้าสมมติเราเอาตามคนที่ติดตามเรื่องนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันสองเดือนแล้วตรวจไป
มีขยายวงไปเช่นจับผิดว่าใครเคยพูดอะไรไว้เอ้าทำไมพูดไม่เหมือนกันอะ
อ้าวไหนไม่เห็นมีพยานเลยหรือแบบอ้าวอันนี้มีพยานนี่อ้าว
อันนี้ทำไมเสียงเปลี่ยนทำไมข้อมูลเปลี่ยนไอ้แบบนี้มันมันถูกเอามาใช้ได้เยอะแค่ไหนคะอาจารย์
หมายถึงว่าคือมันมีน้ำหนักมากแค่ไหนในสำนวนเพราะว่าคือพอของที่มันต้องใช้เป็นหลักมันไม่ได้แล้ว
คนก็เริ่มจับผิดว่าใครเคยพูดยังไงเริ่มไปที่คำให้การปฏิกิริยาต่อคดี
หรือแม้กระทั่งแววตาสีหน้าท่าทางไปหมดเลยเนี่ยนะคะอาจารย์มันใช้จริงแค่ไหนในสำนวนคะ
คือมันใช้มันใช้ในเทคนิคการสืบสวนนะครับแล้วก็เทคนิคการสอบสวน
แต่ถามว่าสารท่านจะรับฟังไหมนี่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่จะชัดเจนขนาดนั้น
เราจะเอาผิดเขาจากจากคำโกหกหลายอย่างนะครับ
แม้แต่การใช้เครื่องจับเท็จอย่างนี้ก็ตามนะบางทีเราก็ไม่อาจที่จะใช้แบบ
ข้อมูลของเครื่องจับเท็จเนี่ยมาเป็นการเอาผิดคนคนหนึ่งได้นะครับ มันอาจจะใช้ประกอบการพิจารณาคดีได้นะครับ
แต่ก็ไม่แปลกครับที่ว่า พอเราไม่มีหลักฐานที่ที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
เราก็ใช้ เทคนิคการสืบสวนเทคนิคการสอบสวนเนี่ย
มันก็เป็นแบบนี้ในหลายหลายคดีนะครับเพราะว่าการให้การที่ไม่ตรงกัน
การให้การที่มีรอยบกพร่องนะครับรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือการยืนยันสถานที่ของแต่ละบุคคล
ณขณะเกิดเหตุนะครับอันนี้สำคัญมากว่าอันนี้บางจุดเนี่ยศาลท่านรับฟังนะครับ
แล้วตำรวจเองก็ใช้วิธีการนี้หลายครั้งนะครับในการจับผู้ร้ายนะครับ
มันก็จะมีเทคนิคมากมายที่ไม่อาจเปิดเผยได้นะครับว่าเราจะทำยังไงในการอ่า
ระบุได้ว่าคนนี้อยู่ที่ไหน คนนี้ไม่ได้อยู่ในที่ตรงนี้ในที่พูด
ที่เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คุณผู้ชมคะถ้าเราเอาตามเอกสารของตำรวจมุกดาหารเนี่ยนะคะ
ก็คือจะบอกว่าจะมีการประชุมเพื่อสรุปผลชนสูตรกันในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะ
ของคุณหมอที่ชนสูตรจากโรงพยาบาลดงหลวงนะคะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
หรือแม้กระทั่งจากสถาบันนิติเวช

ซึ่ง จะมีการประชุมร่วมกัน

อาจารย์แต่ว่าทีนี้ถ้าเราไปอ่านข่าวนู้นข่าวนี้บาง
ท่านให้สัมภาษณ์บางท่านให้ข้อมูล
ฉันเข้าใจถูกไหมว่านะตอนนี้อาจจะบอกได้ว่า

ที่จะชี้ไปหาว่าใครทำจนเสียชีวิตนะคะ
ครับคือเอาโดยหลักการจริงเนี่ย
การผ่าชนสูตรที่หาสาเหตุการตายนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักของการที่เราทำหน้าที่ในทางนิติเวศเนี่ย
ก็ต้องบอกสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ

ก็ต้องบอกได้ว่าบาดแผลนั้นเกิดจากวัตถุ
หรือเกิดจากอะไรที่เป็นตัวกระทำให้เกิดบาดแผลนะครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้หลักคือจะเป็นคนบอก นะครับ
แต่ว่าในกรณีจะบอกว่าใครเป็นผู้กระทำเนี่ย
มันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ที่เขาจะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็ต้องไปสอบสืบหาต่อนะ
ครับทีนี้ข้อมูลอื่นมันก็จะไปประกอบเรื่องข้อมูลทางดีเอ็นเอ
ก็คือข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ

เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยการประชุมเนี่ยในเรื่องนี้ จะได้ข้อสรุปอะไร
แน่นอนต้องได้ข้อสรุปสาเหตุของการเสียชีวิต นะครับ
แล้วก็ได้ข้อสรุปของเรื่องบาดแผล นะครับที่อยู่ตามร่างกาย

หรือบาดแผลที่อาจจะทำให้เกิดลักษณะทำให้ถึงการเสียชีวิตได้
หรือแม้กระทั่งบางบาดแผลเนี่ยถึงไม่รุนแรง
แต่มันสามารถจะไปเชื่อมโยงถึงอาวุธหรือวัตถุหรืออะไรบางอย่าง
ที่จะบอกได้ว่าเขาถูกกระทำมา
เพราะฉะนั้นมันเป็นการสรุปตรงนี้มากกว่า
คือถ้าที่ฉันเอาเอานะตอนนี้ที่มันเกิดเหตุขึ้น
ว่ามันเป็นความเริ่มเป็นความขัดแย้งระหว่างครอบครัวเริ่มระแวงกันเอง
เอาอย่างนี้นะคะเราพูดบนพื้นฐานที่เราเห็นเบื้องหน้า
เราจะไม่พูดถึงที่มาที่ไปของเบื้องหลังหรือว่า ลักษณะความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
หรือว่าการให้ข่าวให้ข้อมูลแบบนี้มันจะถูกนำไปใช้ในเบื้องหลังคดีอย่างไร
เราไม่พูดถึงเอาเฉพาะเบื้องหน้าที่เห็นเป็นความขัดแย้ง
กลายเป็นกระแสดราม่ามีต่างคนต่างเชียร์นะคะหรือต่างคนต่างระแวงเนี่ย
คำถามก็คือว่าเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย ที่เหลือจริงก็คือคนในครอบครัวหรือเปล่า
ไม่ครับผมเชื่อว่าทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานทั้งหมด
ไม่อาจตัดข้อสงสัยขนาดนั้นได้นะครับว่าแบบ โอ้สรุปแล้วการตายนี้จะต้องเหลือแค่ตัวละคร
เท่าที่อยู่ในดราม่าอย่างเงี้ยเป็นมันเขาไม่อาจตัดห้องสงสัยแบบนั้นอยู่แล้วครับ
เพราะว่าเหตุการณ์มันมีเหตุที่จะเกิดขึ้นอีกได้อีกตั้งหลายแบบ
หรือแม้ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ยที่เราตั้งข้อสงสัยไปเลยว่า
ต้องเป็นการข่มขืนกระทำชำเลาแน่ต้องเป็นการ มีการ ลักพาขึ้นเขาแล้วไปข่มขืน
ในความเป็นจริงแล้วตำรวจเองก็ไม่อาจตัดข้อสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะครับ
คือมันอาจจะเป็นการอำพางก็ได้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เช่นว่าอำพางว่าถูกกระทำมันก็มีเหตุที่เป็นแบบนั้น
เด็กอาจจะเสียชีวิตด้วยวิธีอื่นก็ได้นะครับ
โดยที่ว่าคนที่พบศพอาจจะอำพางศพเอาเคลื่อนย้ายศพเพื่อป้องกันความผิดอื่นอะไรอย่างนี้
คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้รวมถึง อาจจะเอาเด็กไปซ่อน แล้วมีคนอื่นบุคคลที่สามบุคคลที่สี่อย่างเงี้ย
มาพบเจอแล้วก็ก่อเหตุกระทำความผิดมันก็ยังเกิดขึ้นได้อีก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
ที่อยู่ข้างในไม่รู้ นะคะว่าจริงตำรวจมีอยู่ข้างในอีกเยอะแค่ไหนนะคะ ใช่ใช่
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อสายคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ
โดยเฉพาะประเด็นว่าตกลงคุณแม่เคยบอกให้น้องสดิ้งนะคะซึ่งเป็นพี่สาวของน้องชมพู่เนี่ยพูดเรื่องนอนหลับหรือจริงๆไม่ได้นอนหลับกันแน่ในเวลาที่ชมพู่หายไป
แล้วก็ยังจะต้องพูดถึงอีกนะคะว่าถึงตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวเอาไปเอามามันจะทำให้คดีนี้เป๋ไปเป๋มาหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในลักษณะข้อมูลที่ตำรวจให้ออกมาเนี่ยนะคะคือทางตำรวจท่านก็บอกนะคะ

การตั้งประเด็นสืบสวนเนี่ยไม่ยังไม่ได้ตัดใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าเด็กจะขึ้นไปเองเด็กถูกพาขึ้นไปเด็กเสียชีวิตเองหรือว่าเด็กถูกฆ่าเสียชีวิตนะคะหรือแม้กระทั่งถูกพาขึ้นไปแล้วถูกฆ่าหรือถูกพาขึ้นไปแล้วปล่อยทิ้งไว้หรือจริงๆถูกฆ่าแล้วแค่เอาศพขึ้นไปคือทั้งหมดเนี้ยที่ตำรวจบอกก็คือเหมือนกับที่ทุกคนพยายามจะช่วยกันสืบสืบนะคะว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นอะไรได้บ้าง

เรื่อง ดี เอ็น เอ เนี่ยมักจะถูกถามมากที่สุดว่า ดี เอ็น เอ นี่น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับคนทำทางด้าน ดี เอ็น เอ คนตรวจ ดี เอ็น เอ ก็จะตอบเลยทันทีว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแต่การได้มาซึ่ง ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับยังเป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปเก็บ ดี เอ็น เอ ต่างๆเนี่ยอย่างไปเก็บเส้นผมเส้นขนถามว่าไปเก็บนะณที่เกิดเหตุเนี่ยเก็บมาเนี่ยไม่ยากเย็นครับเก็บมาได้ นะเก็บมามาตรวจก็ไม่ได้ยากเย็น จะไปบอกว่าใครเป็นเจ้าของแล้วก็จะบอกว่าใครเป็นผู้
ความผิดมันก็ไม่ได้ยากเย็นแต่ประเด็นคือมันถูกต้องหรือไม่วิธีการที่เก็บมาบางครั้งบางคราวก็อาจจะบอกว่าเออไปเก็บพบในสถานที่เกิดเหตุอาจจะมีเส้นผมเส้นขนตกอยู่บนตัวศพ หยิบมาแล้วแล้วก็มาตรวจแล้วก็บอกว่าเป็นของนายคนนี้แสดงว่านายคนนี้เป็นคนทำมันยังไม่เพียงพอนะฮะ ดี เอ็น เอ มันบอกได้แต่มันยังไม่เพียงพอที่จะ

ได้มันเลยต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเอามาเพื่อจะยืนยันให้ได้ว่าบุคคลนี้ นะครับเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจริง อาจารย์ถ้าถ้าเราดูจากลักษณะที่ยากที่สุดเลยเนี่ยนะคะว่า ไม่พบ ร่องรอยที่จะสรุปได้ว่าสาเหตุการตายคืออะไร ไม่ได้พบ ดี เอ็น เอ ของใครที่จะบอกได้ว่าต้องสงสัย ไม่แล้วก็สภาพสภาพของน้องนะเวลา

นั่นคือความหมายว่าหลักฐานทางการแพทย์มันก็ไม่ได้ชัดเจนเรื่องสาเหตุการตายหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ชัดเจนว่าจะไปเชื่อมโยงถึงใครเพราะมันก็ต้องไปพึ่งแนวทางการสืบสวนสอบสวนนี่แหละครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีหลักฐานอะไรที่จะไปเชื่อมโยงถึงตัวบุคคลที่กระทำความผิดนะครับแล้วก็ดำเนินการไปแน่นอนคำถามคือจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นศาลไปแล้วถ้ามันไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือ

คดีเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแน่นอนคือตัวที่มีอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าช่วยในการสืบสวนสอบสวนต่อเนื่องได้แต่ถ้าเกิดมันสืบสวนสืบสวนต่อเนื่องแล้วมันยังไม่สามารถที่จะมาเป็นตัวยืนยันได้เนี่ยมันก็ต้องหาตัวยืนยันอื่นนะครับเข้ามาประกอบท้ายที่สุดอาจจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะครับหรืออื่นก็ได้ที่เป็นพยานบุคคลที่จะยืนยัน

ที่ทำให้ทุกคนสงสัยกันเอง ทำให้ทุกคนสงสัยกันเองดราม่าใส่กันเองฉันสงสัยเธอฉันกล่าวหาเธอ
ฉันเอาคืนบ้างเธอกล่าวหาฉันใช่ไหมฉันก็มีสงสัยเธอ
คือลักษณะแบบนี้มันเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่งเพื่อให้ได้ตัวคนร้ายบ้างป่ะคะ
คือทำไมถึงแบบณตอนนี้เราเห็นว่าสถานการณ์มันมันพลิกจากเมื่อห้าสิบกว่าวันก่อน
พอสมควรที่แบบคือสาดใส่กันเต็มเต็มอะมันเป็นวิธีหนึ่งหรือเปล่าคะ คือมัน
ตำรวจเองก็เคยใช้วิธีนี้ในการเหมือนแยกสอบนะครับอันนี้ก็จะคล้ายกันว่ามีมีสองทีมนะเราง่ายๆเราเรียกว่าสองทีม
แต่จริงเทคนิคการทำงานของตำรวจเนี่ยมันเมื่อก่อนมันจะไม่มีองค์ประกอบที่เรียกว่าสื่อมวลชน
แล้วก็อาจจะบอกว่าคนนั้นบอกว่าอย่างนั้นบอกว่าอย่างนี้นะครับรับสารภาพไปแล้วบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะอยู่ในตำราสืบสวนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรียกอีกฝ่ายหนึ่งมาอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
แต่วันนี้เนี่ยมันมันต่างกันตรงที่ว่า พอตำรวจสอบเสร็จทำเสร็จมันก็จะมี สื่อมวลชนไปถามซ้ำ
แล้วมันก็ปั่นเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาให้ให้ทุกคนเสพนะครับซึ่งตรงนี้มันกลายเป็นปัญหามากกว่าเป็นผลดีผมว่า

ใช่ครับ เยอะมาก เยอะช่องมาก ใช่ไหมคะเพราะ ฉะนั้นคือ
กำลังกำลังจะบอกว่าวิธีนี้ถ้าสมมุติถูกเอามาใช้อีกเผลอ
จะทำให้เหมือนกับอะไรมันปั่นป่วนกว่าเดิม

ถูกครับคือกลายเป็นว่าคดีนี้ตำรวจเองก็อึดอัดนะครับที่จะทำงาน

แต่ว่ามีอะไรต้องระมัดระวังเต็มไปหมดอืม
จะฟ้องก็ไม่กล้าฟ้องจะเจอก็เดี๋ยวก็กลัวว่าจะจับแพ้หรือเปล่าอะไร
จริงมันค่อนข้างบางลงไปเยอะมากแล้วนะครับ
เพราะว่าด้วยคำที่ว่าเราถูกตรวจสอบโดยสื่อมวลชนจำนวนมาก

แต่ความรัดกลุ่มนั้นก็ทำให้ยากช้า
แล้วบางทีก็ไม่ทันใจกองเชียร์ทั้งหลาย
ช่วงหน้าอาจจะต่อสายนักข่าวได้ว่าสถานการณ์
หลังจากที่มีประเด็นเรื่องของน้องสดิ้งขึ้นมาแล้ว
ในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยสั้นกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มค่ะคุณนฤทธิสวัสดีค่ะ

เอาอย่างนี้เลยค่ะคำถามเดียวคือตอนนี้หลังจากที่มันมีประเด็นว่า
มีคนไปถามเพื่อนของน้องสดิ้งแล้วมีประเด็นว่าคุณแม่ให้สดิ้งพูดอีกแบบนึง
เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นและตัวคุณแม่เองเป็นยังไงบ้างคะคุณนฤทธิ์
ตอนนี้จากที่ผมได้พูดคุยกับคุณแม่นะครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ก็ถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับว่าสรุปแล้วเป็นยังไงกันแน่
ซึ่งคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยก็ยอมรับกับผมนะครับว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่บอกน้องเองว่าให้น้องพูดไปเลยว่าหลับไม่ต้องรับรู้อะไรฮะ
โดยจุดประสงค์เนี่ยของแม่ก็คือเพื่อที่จะไม่อยากให้คนร้ายรู้ว่าลูกรับรู้หรือเห็นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็คือให้พูดว่าหลับไปเลยอะครับ
แล้วคุณแม่ได้บอกไหมคะว่าจริงแล้วคุณแม่ได้ข้อมูลจากสดิ้งเช้าวันนั้นไหมคะ
คือตอนแรกที่น้องหายนะครับ แม่ก็ไม่รู้หรอกครับว่าน้องสดิ้งเนี่ยหลับหรือไม่หลับอะไรยังไง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อประมาณหลังจากน้องหายประมาณห้าวันนะครับ
ก็ ตำรวจเนี่ยได้นำโทรศัพท์ของน้องสดิ้งเนี่ย ไปตรวจสอบ
มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงเก้าโมงจนถึงเวลาสิ้นสุดก็คือเก้าโมงสี่สิบเก้านาทีครับ
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจน้องสดิ้งแม่ก็รับรู้เรื่องนี้มาตลอดว่า
สรุปแล้วเนี่ยน้องสดิ้งไม่ได้หลับ
ซึ่งแม่เนี่ยก็ขอให้เขาบอกกับผมนะครับว่า
ก็ขอให้ปล่อยเลยตามเลยว่าถ้าพูดว่าหลับตอนแรกก็ให้มันหลับไปตลอดนี่แหละครับ
ไม่ต้องบอกใครเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายรู้ว่าน้องไม่ได้หลับจริง
ก็อาจจะเป็นภัยอันตรายกับน้องได้ครับ
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ในในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยวุ่นวายมากไหมคะ
เหมือนกับแบบมันยิ่งมันยิ่งแบบมันยิ่งแบบระแวงกันไหมคะ
อืมก็ก็ยิ่งระแวงนะครับเพราะว่าคือ คือเราจะเราเป็นสื่อก็อาจจะไม่สามารถที่จะไปถามตัวของน้องสดิ้งได้เองนะฮะ
ทุกครั้งก็จะมีสหวิชาชีพที่คอยสอบน้องสดิ้งด้วยครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับทางคุณแม่เขาเนี่ยก็คุยกับสดิ้งก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นเรื่องใหญ่
ไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นขนาดนี้ครับว่าแม่สั่งให้โกหก แม่สั่งให้สดิ้งโกหกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งประเด็นนี้เองคุณนฤทธิ์ตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกับตำรวจใช่ไหมคะ

คือคนคงอยากจะทราบนะคะว่าถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการต่อการมองประเด็นใหม่ไหม
หรือมันจะมีผลอะไรต่อรูปคดีไหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยังไงไทยรัฐทีวีตามต่อนะคะ
ยังไงขอบคุณคุณนฤทธินะคะเห็นว่ากำลังจะไปทำข่าวต่ออีกจุดหนึ่งนะคะ

ค่ะ อาจารย์เรื่องเรื่องนี้ที่คุณแม่บอกน้องนี่มันจะทำให้เชื้อมันแบบ บิดบิดไปได้คนละแบบเลยไหมคะ
ผมผมฟังดูจากที่คุณนฤทธิ์พูดเนี่ยจริงตำรวจเขาทราบตั้งแต่วันที่
ว่ามีการเคลื่อนไหวนั่นแสดงว่าตำรวจทราบอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าทางคุณแม่เนี่ยไม่ได้สื่อสารให้กับคนอื่นทราบนะครับ
ก็คือเคยบอกว่านอนหลับก็ปล่อยให้บอกมาตลอด
จนวันนี้แค่ทาง ทางผู้สื่อข่าวหรือ ต่างๆอาจจะมาทราบในภายหลัง ค่ะ
ก็เลยมองว่ามีประเด็นเพราะถ้าโดยส่วนตัวผมไม่น่ามีผลทางคดี
เพราะว่าตำรวจเขาทราบอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นครับ
อาจารย์ค่ะทางอาชญาวิทยาคือจะกลายเป็นว่าประเด็นนี้จะทำให้แม่น่าสงสัยน่าสงสัยที่สุดเลยไหม

ไม่ใช่หรอกครับคือแต่ว่าประเด็นที่คุณจอมขวัญถามก็ถูกครับ
ว่ามันมันอาจจะทำให้มันเกิดประเด็นร้อนขึ้นใน ในหมู่บ้านในระหว่าง ครอบครัวกันเองอะไรเงี้ยซึ่ง
ซึ่งผมไม่ค่อยอยากให้คดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่มันมีการสูญเสียเนอะเราเรา
บางทีเราลืมอะไรบางอย่างไปว่านี่มันเป็นการสูญเสียนะ
แม้ว่าคนที่ต้องสงสัยเป็นคนในครอบครัวเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณลุงปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
นั่นมันก็คือการสูญเสียเพราะฉะนั้นไอ้การสูญเสียเนี่ย
แทนที่เขาจะได้ นั่งอยู่สบายนะครับ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจดีดีนะครับ
แล้วก็รอดูว่ามันจะวันหนึ่งมันจะได้ขี้คายหรือเปล่า
กลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งร้อนใจ หวาดระแวงกัน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหตุร้ายเกิดขึ้นต่อจากนี้อีกอีกละลอกหรือเปล่า
เพราะไอ้ความอึดอัดความกดดันอะไรเหล่านี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของคดีเนี่ยยังยังคงตามกันต่อแน่นะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของรายการเราอาจจะต้องดูนะคะ
ว่าจริงแล้วมีเนื้อความที่สามารถพูดคุยกันได้มากแค่ไหนนะคะ
เพราะว่าเอาเข้าจริงคือเราไม่แน่ใจว่ารักษณะการทำงาน ของเราไปกวนคดี
หรือแม้กระทั่งทำให้ต้นทุนในพื้นที่มันสูงขึ้นหรือเปล่า

แต่เดี๋ยวดูว่าถ้ามีประเด็นหรือมีเนื้อความเนี่ย

ขอบคุณค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ